ที่มีคนไปพบศพผู้หญิง
ถูกมัดมือแล้วก็ห่อด้วยผ้าห่มสีเหลือง
แล้วก็นำศพไปทิ้งที่บ่อขยะลึกสิบเมตรตรงนี้ค่ะ
คือคนร้ายกะว่ายังไงเนี่ยคงไม่มีคนเจอแน่
แต่ถึงเป็นบ่อขยะถึงแม้ว่ากลิ่นมันอาจจะไม่ได้แรงมาก
แต่คนที่เขาดูแลบอกเขาก็ไปตรวจพื้นที่อยู่แล้วก็เจอจริง
บอกว่าตอนที่เดินเข้าไปดูใกล้ยังไม่ทันได้แกะเชือกนะพี่เบิร์ต
เหมือนเชือกมันอยู่มานานแล้วมันก็ขาดนะคะ

ศพหลายวันแล้วด้วยไง ใช่ค่ะ
ตายเนี่ยคือคุณกฎชพรกลุ่มประสิทธิ์หรือว่าคุณแอ๋วอายุสามสิบแปดปีนะคะ
สถานที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยคือบ่อขยะที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
พบศพในเมื่อวานนี้แต่คนเก็บของเก่าบอกเห็นห่อผ้าสีเหลืองนี้ตั้งแต่วันจันทร์ค่ะ
ตำรวจเนี่ยสืบสวนสอบสวนจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายบอยหรือว่านายพิษนุโมหจิต
ซึ่งเป็นแฟนใหม่ของคนตายนะคะคือจริงจริงคนตายเนี่ยเขามีแฟนเป็นสาวธอมอยู่
แล้วก็มีคนนี้เป็นแฟนใหม่ในบอยคนนี้ค่ะตำรวจก็เลยรวบรวมพยาหลักฐานขอสารออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะที่ห้องพักในบอยทุ่มสิบนาทียี่สิบหกมกราคมค่ะ
กล้องวงจรปิดนี้เป็นกล้องวงจรปิดนาทีที่ผู้ตายนะคะคุณแอ๋วเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าไปในซอยที่เป็นห้องพักของในบอย
ใส่เสื้อและกางเกงชุดเดียวกันกับที่พบศพ จากนั้นสองทุ่มสี่สิบแปดนาทีผ่านไปเกือบสองชั่วโมงค่ะ
คนตายก็ขี่รถออกไปจากซอย สามทุ่มสิบสามนาทีเห็นในบอยขี่มอเตอร์ไซค์สีส้มเหลือง
ใส่เสื้อแขนยาวสีส้มกางเกงขาสั้นออกจากห้องพัก เนี่ยก็คิดว่าคงจะไปตามผู้ตาย ครับ
จนสามทุ่มยี่สิบห้านาทีผู้ตายกับนายบอยขี่รถกลับเข้ามาที่ห้องพักนะคะ
ผู้ตายขี่รถนำหน้าแล้วในบอยก็ขี่ตามมาเหมือนในบอยคงออกไปตามอะ
เพราะสุดท้ายแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายก็อยู่ในห้องนายบอยนั่นแหละ ครับ
จนตีสี่สามสิบเก้านาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี่ค่ะ
บอยขี่รถออกมาแล้วมี ผ้าห่มสีเหลืองอยู่ด้านหน้าในลักษณะประคองเอาไว้หน้ารถจักรยานยนต์ในท่านั่ง
นี่ค่ะหยุดภาพให้ดูแบบชัดๆคือศพนะคือฆ่าแล้วห่อแล้วแล้วเอาซ้อนข้างหน้ามอเตอร์ไซค์แล้วขี่พาศพมาแบบนั้นนะคะ
ผ่านไปแค่ประมาณสักยี่สิบนาทีตีสี่ห้าสิบสามนาทีในบอยขี่รถกลับเข้ามาคนเดียวนะคะ
แล้วพอตีห้ากว่าในบอยก็เปลี่ยนชุดแล้วขี่รถหลบหนีไป
คาดว่าวันเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบหก มกราคมอะค่ะ เจอศพคือ สอง กุมภาพันธ์นะคะ
ก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์พอดีเลยอะ
ตรวจค้นห้องพักในบอยห่างจากจุดทิ้งศพหกกิโลเมตรนะคะ
มอเตอร์ไซค์คนตายในห้องมีคราบเลือดด้านข้างและหน้ารถ
ผนังห้องก็มีคราบเลือดติดอยู่ก็มีการเก็บไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วว่าตรงกับผู้ตายหรือเปล่า
เบื้องต้นเท่าที่รู้มาคือผู้ตายเนี่ยมีแฟนเป็นสาวธอมมานานกว่าสิบปีนะคะ
จนยี่สิบหกมกราคมช่วงหนึ่งทุ่มผู้ตายบอกสาวธอมบอกว่าจะไปนอนกับลูก
เป็นลูกติดของสามีเก่าและหลังจากนั้นเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ถึงได้ให้ข้อมูลกับสาวธอมคนนี้นี่คือแฟนที่เป็นธอมที่คบกันมาสิบกว่าปีนะคะ
ญาติญาติถึงให้ข้อมูลว่าเออจริงเขามีผู้ชายอีกคนนึงอยู่ด้วย

พันธุ์ตำรวจเอกพงศ์อนันต์รักษาชาติผู้กำกับการสพระเบาะไผ่
ก็บอกนะคะว่า ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างตามติดตัวในบอย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าหมายจับออกแล้ว
ตรวจสอบโอ้โหเนี่ยค่ะที่คนเขาก่นด่ากัน
บอยเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปีหกสี่นะคะ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวรับร่างของคุณแอ๋วมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว

ซึ่งเบื้องต้นผลชนสูตรของสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ระบุสาเหตุการตายคือสมองขาดอากาศหายใจจากการรัดที่ลำคอค่ะ
ตอนนี้พี่ชายของผู้ตายก็มีการเดินทางไปที่บ่อขยะ
ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณด้วยนะคะ
ส่วนตำรวจก็กำลังเร่งล่าตัวในบอยคนนี้อยู่ค่ะ